ที่จริงเขาต้องไปดูเสียงสวรรค์
ใครรู้ไหมเสียงสวรรค์ ประชาชนไง ชาวบ้านไง ประจักษ์พยานไง
มีตั้งเกือบสิบปากไปห้าปากอีกสองปากไล่กลับเป็นพระสอบสี่ชั่วโมง
คุณไม่เชื่อเหรอ ประจักษ์พยานไม่ใช่ปากเดียวนะ
มีคนเห็นผลนั่งกินก๋วยเตี๋ยวในวันเกิดเหตุเวลาเกิดเหตุ
คุณไม่เชื่อ คุณไปเชื่อคำให้การของคน
และยังมาสรุปอีกว่าขาดเจตนา

มันใช้ไม่ได้ มันอับอายขายขี้หน้าเขา
โหเนี่ยคุณพูดอะไรเขาก็พูดตามนั้นเลยครับ

พูดเป็นประโยคเขาพูดคำยาวไม่ได้หรอก
พ่อเขาบอกเองเลยว่าฝนเดินไปเลยสี่สิบเมตรด้วย
ตำรวจดึงกลับมาถามว่านี่ใช่ไหม
แค่นี้ฮะ แน่นอน
ผมไม่คิดหรอกครับว่าศพของน้องต้าแงเนี่ยเจอเวลา สิบห้านาฬิกา
ผมคิดว่าศพเนี่ยเจอก่อนหน้านั้น
แต่มาบอกนักข่าวสื่อมวลชนประชาชนว่าเจอสิบห้านาฬิกา

ท่านไปดูนะครับคนเก็บศพเขามาออกข่าวเลยนะครับว่า
เขาไม่เชื่อว่าเด็กคนนี้เนี่ย ตายที่นี่ น่าจะเป็นการมาทิ้ง
แต่ใครจะเป็นการจัดฉากมาทิ้งอีกไม่รู้

น้องจมน้ำน้องตายแล้วช่วยน้องไม่ได้
ถ้าน้ำน้องจมน้ำน้ำในปอดมันต้องมีสิ
ปรากฏว่าในร่างของน้องตังแงเนี่ย
กองพิสูจน์หลักฐานกับนิติวิทยาศาสตร์บอกว่า
ไม่มีน้ำมันขัดมากเลยครับ
การที่คุณปิดจ๊อปคดีนี้ทำให้คนชั่วตัวจริงลอย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันก็คือเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่าที่จะพูดคุยกันคือว่ามันกลายเป็นกลับฝั่งนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ฝนคือเราคุ้นชื่อเขาในข่าวว่าฝนนะคะ
ได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วเนี่ยคือคดีตกลงว่าสรุปแล้วเรียกว่ายังไง
คือบริสุทธิ์แล้วหรือยังหรือตำรวจนี่แหละที่เป็นคนไปช่วย
เพราะตำรวจเป็นคนยื่นคำร้องต่อสารเองให้ปล่อยตัวนี่นะคะ
แล้วตำรวจก็จะไม่สั่งฟ้องด้วยนะคะแต่เอาไปเอามาที่บอกว่ากลับข้างกันคือ
นายอนัญชัยก็จะร้องเพื่อตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการทำหน้าที่ว่าขั้นตอนของคดีนี้มันมาถึงจุดที่ฝนหรือทองขวัญฉิมมา
เข้าไปรับการทดสอบในสถาบันกรยาราชนครินทร์ได้อย่างไรนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมเห็นจังหวะข่าวจะเห็นว่าตอนแรกเป็นเรื่องของน้องต้าแงว่า
ตกลงน้องหายไปไหนพอเจอเสร็จแล้วน้องไม่มีชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วทำไมถึงเสียชีวิตพอเสียชีวิตแล้วรอยต่อคือตรงนี้ค่ะ
ว่าคนที่ต้องสงสัยที่สุดเพราะว่าเป็นคนที่อยู่กับต้าแงคนสุดท้ายเนี่ย
คือผู้ชายคนหนึ่งในพื้นที่นั้นนะคะตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอะไร
แต่ว่าช่วงลอยต่อเสาร์อาทิตย์กลายเป็นข่าวขึ้นมาก็คือฝน
ฝนก็คือทองขวัญฉิมมาที่พูดแบบนี้ได้คือถามทนายอนัญชัยแล้วนะคะ
ว่าเราสามารถบอกเขาได้หมดแล้วนะว่าชื่อจริงนามสกุล
แม้กระทั่งเข้ารายการวันนี้ก็ถามไม่ผิดกฎหมายนะ
ฉันจะไม่โดนเล่นนะถามแล้วตรวจสอบหมดแล้วทั้งหมอทั้งคนที่ดูกฎหมายนะ
ทนายอนัญชัยบอกว่าได้แล้วเดี๋ยวลองคุยกับเขาดู
เพราะว่าจากการการทดสอบออกมาแล้วเนี่ยนะคะก็เท่ากับว่าฝนเนี่ยเขาเรียกอะไร
ความสติปัญญาเขาการสื่อสารของเขาเท่ากับเด็กเจ็ดขวบ
ทีนี้มันมีความหมายอย่างไรต่อคดีวันนี้เราจะคุยกันกับสี่ท่านด้วยกันนะคะ
ท่านแรกคือทนายความทนายอนัญชัยชายเดชนะคะ
และแน่นอนค่ะฝนหรือทองขวัญฉิมมา
คุณแม่คือคุณพยุงสร้อยทองแล้วก็พี่สาวเป็นพี่สาวคนที่๒
พี่สาวคนติดกันนะคะฝนเนี่ยต่อจากพี่คนนี้นะคะ
คือคุณพยาวฉิมมาสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่ทางนี้ มาอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้มาอย่างนี้สวัสดีครับ
เรียกฝนใช่ไหมฝนชื่อจริงชื่ออะไร นามสกุล ทองฝัน กุลจิมา
อายุ อายุเท่าไหร่ อยู่ห้าขวบ ห้าขวบ ห้าขวบ
เกิดมากี่ปีแล้วอายุห้าขวบเนี่ย
ปีแล้ว เออถูกต้องอ่า

กินไก่อย่างเดียวเลยเหรอ กินอะไรอีกไหม

อิ่มแล้วมีนอกจากไก่กินอะไรอีก

จานเดียวอิ่มนะ ตอนนี้ไม่หิวนะ อิ่ม

ฝนกลับบ้านกี่วันแล้วครับ

ครับ

กลับไปอยู่บ้านกี่วันแล้ว

ไปหาหมอมาเปล่า ใช่ไหม

ตอนนี้หนาวไหมในห้องเราเนี่ยหนาวไหม

ไม่หนาวนะนี่ใส่เสื้อใครเนี่ย

ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร

เสื้อมันสวยดีนะ เออสวยไหม ชอบไหม ครับ คือ เดียไม่แน่

วิธีปฏิบัติผิดบอกนะและถ้าไหนไม่เหมาะสมบอกได้เลย

จากการทดสอบโดยสถาบันกรยาราชนครินทร์แล้วเนี่ยฝน
ไปอยู่ที่สถาบันแห่งนี้ทั้งหมดกี่วันคะ

วันที่สองก็ผู้ใหญ่บ้านบอกให้ไปรับ

เพราะว่าผลผลจากสถาบันเนี่ยไปที่ตำรวจผลจากสถาบันไปที่ศาล
ตำรวจพอพอดูปุ๊บตาลีตาเหลือกรีบมาปล่อยตัวผลเลย เรียกว่า คือ

คือวันนั้นที่ทนายอนัญชัยมาแล้วคุณพ่อคุณแม่มาด้วยเนี่ยคือ

ฝนต้องไปอยู่ที่สถาบันกรยานะคะ
เพื่อวินิจฉัยสติปัญญา
พอเสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยตัวเอกสารที่สถาบันเขาทำเสร็จแล้วเนี่ย

ไม่ได้ส่ง ส่งไปที่สอนอกับส่งไปที่สายยายสมกับที่ศาล
ต้องส่งไปที่สองที่นี้เพราะว่าฝนเนี่ยถือว่าอยู่ในกระบวนการยุติธรรม ใช่ไหมคะจะ ใช่ครับ

เพราะฉะนั้นพอไปถึงศาลที่หนึ่งแล้วก็ที่ตำรวจสพสายสมที่หนึ่งเนี่ย
ตำรวจนี่แหละที่เป็นคนมาแจ้งที่บ้าน ครับ
ความหมายของข้อสรุปของสถาบันเนี่ยจะสรุปได้ว่าอะไรคะ
ก็ถ้าสรุปแบบชาวบ้านเข้าใจเข้าใจเนี่ยก็คือว่า
ฝนไม่สามารถต่อสู้คดีได้
ฝนไม่สามารถรับรู้ข้อกล่าวหาที่กล่าวหาได้
ฝนพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอย

ไม่สามารถรับรู้ได้ยิ่งกว่า มาตรา หกสิบห้า ปอาญาอีกที่ว่า
ผู้วิกลจริตเนี่ยกระทำความผิดเนี่ย
ศาลอาจจะลดศาลอาจจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนด

เขาเรียกว่าเป็นคนพิการหรือปัญญาอ่อนมาแต่กำเนิด
ไม่ใช่เป็นคนบ้าหรือคนวิกลจริตหรือคนสติไม่ดีนะ

เอ๊ะเราพูดอย่างนี้ต่อหน้าเขาเป็นไรไหมคะ?

เด็กตัวนี้เขาจะสมองเขาจะใสมาก

รู้ไหมเนี่ยคนนี้เขาพูดถึงใคร

ไม่รู้พี่มาแน่ พี่พี่

คุณแม่คืออย่างเวลาเราคุยถึงฝน

อันนี้ถามยากไปไหมได้นะ

นำไล่นะ อืม เออ จัง
แล้วบ้านบ้านฝนอยู่จังหวัดอะไร

อันนี้เขาต้องจำแล้วเพราะบ้านเขาไง

ทีนี้เดี๋ยวขอกลับมาถามเรื่องคดีก่อนนะคะ

เท่ากับว่าฝนเนี่ยบริสุทธิ์แล้ว

มันต้องมีพนักงานอายการเนี่ยจะต้องมา กันกรองอีกครั้งหนึ่ง
ตำรวจไม่สามารถจบคดีได้ในทันที

เจตนา ก็ถ้าภาษานักกฎหมายเนี่ยก็ถือว่าฝนเนี่ยไม่มีสติสัมปชัญญะ ไม่ได้กระทำความผิดตามมาตราห้าสิบเก้าไม่ได้พรากผู้เยาว์ตามมาตราห้าสิบเก้าแต่ว่าฝนพาไปนะ พาน้องไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผมไม่ได้กระทำความผิด ไม่ไม่มีเจตนาตามมาตรา ห้าสิบเก้า ปอาญานี่นะครับ
เท่ากับว่าผลนี่เป็นผู้บริสุทธิ์ครึ่งครึ่งกลางๆ เพราะฉะนั้นพอสรุปสำนวนได้เขาสั่งไม่ฟ้องแน่นอนตำรวจตำรวจก็จะต้องส่งให้อัยการอีก
ที่แพทย์ออกมา อย่างเงี้ยจริงไหมถ้าถ้าอัยการแย้งมาว่าสมมีสติสัมปชัญญะเนี่ยอัยการสั่งฟ้องหรือสอบเพิ่มก็ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ผลยังไม่อยู่ในสถานะ

ไม่ไม่ใช่ไม่ได้แม่คนเดียวเนี่ยฟังยังไม่เข้าใจเลย อย่างนี้ ก็คือไงเวลา
ยังครับ ตามกระบวนการยัง เป็นผู้ต้องหาอยู่ ฮะ เป็นผู้ต้องหาอยู่ ผมเป็นผู้ต้องหาอยู่นะ เอาแล้วใครแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือต้อง
ศาลกับอายการเหรอคะ อายการครับถ้าอายการสั่งคือ

แต่ว่าตัวฝนเองเนี่ยก็ยังมีชื่อว่าพาน้องตังแงไป
ซึ่งตามข้อเท็จจริงสรุปสุดท้ายแล้วนะตอนนี้เนี่ยตามข้อเท็จจริง
เราบอกได้ยังคะว่าฝนเนี่ยทำถึงขั้นตอนแค่ไหนเกี่ยวข้องกับคดี
ตอนนี้อยู่ในขั้นพนักงานสอบสวนเองครับ
วินิจฉัยที่สถาบันกรยาราชนครินทร์แล้วก็วินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ย
แล้วก็สถาบันออกมาแล้วว่าฝนเนี่ยคือไม่มีเจตนาตามมาตราห้าสิบเก้า
ก็คือทำอะไรไม่รู้เรื่องเลย ทำอะไรก็ไม่ผิด
เดี๋ยวนะคะเวลาเราบอกว่าฝนไม่มีเจตนา
แต่มันไม่ได้แปลว่าฝนไม่ได้ทำใช่ไหม

คือในนี้ตามภาษากฎหมายเท่ากับว่าคือทำแต่ไม่ได้เจตนาทำ
พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาใช้คำให้การของพยานห้าปาก
รวมทั้งพระที่เขาไล่กลับไปเนี่ยฮะแล้วก็มาวินิจฉัยว่า
เออ ผลอ้างถิ่นที่อยู่ ว่าขณะเกิดเหตุ
โมงถึงเที่ยง ตอนที่น้องตาในหายไปวันที่สิบเจ็ดเนี่ยฮะ
ผลเนี่ยอยู่ที่วัดกับอยู่ที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยว
จึง บอกศาลว่าฝนเนี่ย ไม่ได้กระทำความผิด
เพราะผมไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุก็จบเลย
แต่ว่าตำรวจไม่ได้ทำอย่างนั้นไงไว้ไลน์
ไว้ลายก็คือว่าผมไม่ได้มีเจตนาเพราะว่าฝนขาด
คือผลไม่ได้ประกันความผิดแต่ผลขาดเจตนา

กันครับขาดเจตนาแสดงว่าผลพาน้องไปจริง
แต่พาไปแบบไม่รู้เรื่องไม่ได้ไม่ได้พรากผู้เยาว์ไง
แต่ที่ทนายอนัญชัยกำลังจะบอกว่าทนายกำลังจะสู้ว่า
ฝนไม่ได้ทำ ไม่ได้อยู่ที่นั่น ในที่เกิดเหตุ ไม่ได้พา ไม่ได้พา ครับ
ทำไมพนักงานสอบสวนจึงไม่เอาชาวบ้าน
ที่ไปให้การมาวินิจฉัยทำไมไปเอาคำให้การของเขาในชั้นสืบ
ในชั้นให้การเป็นพยานเนี่ย
ที่มีการแผนประกอบคำรับสารภาพพาไปสองครั้ง
มีแพทย์ยืนยันว่าคำให้การของผลเนี่ยเป็นจริงเนี่ย
มายืนยันเหมือนเดิมว่าผมขาดเจตนา

พี่สาว ถามถามพี่พยาวค่ะ

อยู่ไปสามสิบเจ็ดวันที่สถาบันใช่ไหมคะ
แล้วก็เพิ่งกลับบ้านไปเมื่อวันที่สองนะ ตอนไป

ตอนไปรับไปยังไงไปเจอกันยังไง

ที่แรกก็ไม่ให้กลับ

ว่าว่าตำรวจต้องเอาใบก็ตำรวจนี่ไปเอา

พ้นคดี พวกนั้นอยู่
ฝากอยู่กับตำรวจอยู่

ดงว่าวันที่แบบพอตำรวจไปบอกแม่แล้ว
วันรุ่งขึ้นแม่ไปไปพาไปหาเลยใช่ไหม

แล้วพอไปถึงบอกว่ายังเอาตัวกลับไม่ได้
ต้องได้ใบเขาเรียกใบอะไรไม่รู้แหละ อ่าใบจากตำรวจ อ่า ใบปล่อยตัว ใบตำรวจเนี่ย
ทางสถาบันเขาถึงจะให้ออกมาได้งั้นวันนั้นไปก็ยังไม่ได้ตัวออกมา
ไม่ได้ ตอนนี้ ให้กำนันโทรไปห้าลูกเต้านะ เราได้ได้เจอคุยกัน อ่า
อ่าไม่เป็นไรจะจะถึงจังหวะที่ตอนเอาวันเอาวันออกออกวันที่เท่าไหร่
วันที่สอง วันที่สองวันที่สองอะ
ตอนเจองานตอนเจอกันคุยกับเขาว่าอะไร ทีแรกว่า เอาเสื้อผ้ามาให้หนูวะ มันก็ มาแล้วหมาอย่างมาแล้วหมาอันนี้ก็หนูอยากกลับบ้าน หนูอยากกลับบ้าน แล้วเขารู้ไหมวันนั้นที่แม่ไปคือจะ
แล้วรู้ไหม รู้อ่า เราก็จะถามหาเสื้อผ้า บอกไม่ได้เอามา แล้วไงต่อ รู้ อ่า อ่า
ตอนนี้ก็ ไอ้ เอา เสื้อผ้ามาก็
หนูจะกลับเบอร์ หนูจะกลับ หนูคิดถึงบ้าน
ถามหารถทีบนะหารถถีบหนูอยู่บ้านป่ะ
รถจักรยาน อ่าคันโปรดคันโปรด
หานโป้ถึงเข้าเลย อ่าถามหาอยู่บ้านเปล่าแล้วไงต่อ
ตอนนี้ถามห้าวิทยุ

เขาจะ นั้น เขาหลัง

เนี่ยตำรวจใช้อำนาจโดยพละการ
เข้าไปเอาวิทยุเขาถึงในบ้านแม่ก็นั่งอยู่

ก็ไปเอาแล้วก็กลับบ้านเลยเอากลับไปโรงพักเลยแล้วก็ไม่ให้ผลอีกเลย

ไปที่ศาลเสร็จเนี่ยผมก็อยากจะมาดูผล

ผลเขาตอนนี้ไม่รู้จะตอบผลยังไง

ก็อยู่ที่ตำรวจผมก็เลยบุกไปที่สพสะเยสมไปหาภูมิกับ
ภูมิกับก็บอกว่ากำลังจะมา
วิทยุของผลที่คุณคุณรู้ไหมคุณไปเอาวิทยุเนี่ยคุณใช้อำนาจไปอะไรไปเอาคุณไม่มีหมายค้น
เข้าไปเนี่ยเป็นความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ ผมให้เวลาคุณพรุ่งนี้

คุณข้อหาบุกลุกวิ่งราวทรัพย์

บอกผมก็บอกว่าเออติดงานศพไม่มาแล้ว
แล้วก็เสร็จแล้วพอรุ่งขึ้นบ่ายโมง

เสร็จก็ยกมือไหว้ขอโทษแม่ใช่ไหม

เขาได้แล้วใช่ไหม ได้ ได้แล้วครับ

ตกลงที่เขารักอยู่มีกี่ชิ้น
มีสามอย่างจักรยาน

แบงค์แดงแบงค์แดงมันกี่บาท กี่บาท ฟังแบงค์

เท่าไหร่ เท่าไหร่ กี่บาท เท่าไหร่ เนี่ยเรียกเท่าไหร่ ห้าบาท

แบ่งให้ขอสักสองบาทได้ไหม

ขอน้าสักสองบาทได้ไหม
แบ่งให้ได้ไหม

งั้นขอยืม

ขอยืมเอาไปถีบเล่นเดี๋ยวเอามาคืน

ให้ไหมให้ยืมไหม

คิดนะ ไม่เห็นข้างในตานะแต่ คิดฮะ

ดูดูจากลักษณะแล้วตอนที่เขามาถึงบ้านวันแรก

คือหน้าตาเขาจะแจ่มไส้คือจะได้ขี่จักรยาน

แล้วก็แต่เขาใส่ชุดสีฟ้า
เขาก็เปลี่ยนเสื้อออกเป็นสีดำ

งานศพคนที่บ้านนะจ๊ะ

คืออย่างนี้ถ้ามีงานศพที่วัดเนี่ย

เขาจะช่วย เขาจะช่วยเขาอยากได้ตังค์

ยก ยกโต๊ะยกถ้วยยกนมช่วย
ฝนฝนทำงานที่ไหน
ที่วัด ที่วัดทำอะไรครับ

ล้างชาม ล้างชามทำอะไรอีก

ทำงานที่วัดได้ตังค์กี่บาท

แบงค์เดียว แบงค์เดียวแบงค์อะไร

เออเมื่อกี้สีแดงมันก็ห้าบาทป่ะคะ
อ้าวเดี๋ยวขอ

ไม่ได้แล้วสีแบงค์สีแดง

เนาะเดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะ

ทางรายการติดต่อนะคะเพราะว่าจริงแล้วเราก็อยาก

คือเราอยากให้ตำรวจได้ชี้แจงเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าถ้าเรียนเป็นคนนอกเรียนฟังแล้ว
ก็เท่ากับว่าตำรวจเหมือนไม่ได้บอกว่าฝนทำ

คือไม่ได้บอกว่าฝนทำแต่ฝนเข้ามาในคดีนี้

เพื่อให้ดูก่อนว่าตกลงระดับสติปัญญาของฝนอยู่ในระดับไหน
แต่ทีนี้ความหมายทางกฎหมายเดี๋ยวมาว่ากัน
เพราะว่าเราได้ข้อมูลบางส่วนจากทางทางผู้บังคับการจังหวัดสุพรรณบุรี
ให้กับทางทีมงานมาด้วยนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าตามข้อมูลที่เราได้จากผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะพลตำรวจตรีคมศักดิ์นะคะ
ท่านก็ให้ข้อมูลแต่ก็เป็นไปตามข่าวนะคะ
ข้อมูลที่ได้มาก็คือว่าตำรวจนี่เองแหละนะคะ
ที่มีการขอให้สารปล่อยตัวนะคะเพราะว่าพนักงานสอบสวน
มีความเห็นว่าฝน สติปัญญาไม่รู้ผิดชอบชั่วดีเลยลงมติ
มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องถ้าฉันพูดภาษากฎหมายผิด
ก็ถูกที่ผมบอกเมื่อกี้ กำลังจะบอกว่าให้ให้แย้งนะคะ
แล้วก็ในประเด็นที่ถูกกล่าวหาว่าไม่ทำตามขั้นตอน
ก็คือท่านยืนยันนะคะว่าตำรวจทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อหาว่าฝนเป็นคนฆ่าน้อง
ข้อหาที่แจ้งคือพรากผู้เยาว์เท่านั้นทีนี้ความหมายที่ทนายเปี๊ยกบอกเนี่ย
ไอ้ข้อหานี้เนี่ยที่ทนายไม่ยอมเนี่ย
เพราะว่าคือต้องบอกเลยว่าฝนไม่ได้ทำไม่ใช่ขาดเจตนา
ผมไม่ได้พาไป คำว่าขาดเจตนานี่คือพาไป
แต่พาไปโดยที่ไม่รู้สำนึกไงไม่รู้เรื่อง
ไม่มีเจตนาตามมาตราห้าสิบเก้าประมวลกฎหมายอาญา
ซึ่งคุยกับเขากี่รอบแล้วคะทนายเปี๊ยกเนี่ยคุยกับเขาหลายรอบเอง

พี่พี่พยาวค่ะพี่พยาวคุยกับฝนหลายรอบไหม
ตั้งแต่วันนู้นเลยที่มีข่าวน่ะ
ก็คุยอะไรแล้วเขาก็คุยกับเขาแบบนี้ไม่รู้เรื่อง
เวลาถามถามเขาว่ายังไงเราเราต้องคุยกับเขาแบบ
คือถามจริงจังเลยเราชวนเขาคุยนู่นนี่นั่น

ทำยังไงพี่พยาวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียนแบบ
ก็ถามพ่อว่าฝนวันนี้กินข้าวยังอย่างนี้
เขาก็จะตอบ ว่ากินแล้วแต่ทั้งที่เขายังไม่ได้กิน

แล้วบางครั้งก็จะถามว่าฝนเนี่ยกี่นิ้ว
เขาจะตอบ ที่เขาตอบอะเคยห้านิ้วแปดนิ้วอย่างนี้
แล้วเราก็ค่อยวกเข้ามาคุยเรื่องข่าวเหรอ?

ฝนเฮ้ยหลับยัง ง่วงไหม

นั่งคุยกันนานง่วงไหม ไม่เนาะ
รู้เปล่าเนี่ยว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนเราเนี่ย

อะไรลื่นอ๋อแว่นแว่นมันลื่น

ไม่ชอบแล้ว ไม่ชอบแล้ว ตอนโฆษณาถามยังบอกชอบอยู่เลย

อยู่ที่กรุงเทพเข้ากรุงเทพบ่อยไหม

มากี่ครั้งแล้วมากรุงเทพกี่ครั้งแล้ว

ฝนมากี่ครั้งนะ

มากี่ครั้งเอออันนี้กี่ครั้ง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

แล้วผู้การกฤษนี่นะครับทนอยกฤษเนี่ยก็ยังไปหลอกล่อฝนว่าเนี่ยน้องหิวข้าวแล้ว เอ่อ ไปหาน้องกันเถอะ
แต่นี่เป็นการหลอกล่อและอีกอย่างสำคัญนี่นะครับขั้นตอนพวกนี้เนี่ยครับ
ถ้าเป็นตำรวจอย่างมืออาชีพเนี่ยเขาไม่ทำกันหรอกเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่า
แม้แต่ตกเป็นผู้ต้องหาตามปวิอาญามาตราสิบสี่
เขายังไงงดการสอบสวนเลยจนกว่าสถาบันจะวินิจฉัยออกมา
ว่าสติปัญญาของเขาเนี่ยสามารถสู้คดีได้ไหมให้การได้ไหม
ที่คุณบอกว่าถูกกฎหมายเนี่ยถูกขั้นตอนมันผิดขั้นตอนไง
เดี๋ยวที่ทนายที่ทนายอนัญชัยบอกเนี่ยคือกำลังจะบอกว่า
การที่ฝนมาอยู่ที่สถาบันกรยาราชนครินเนี่ย ต้อง
คือมามาได้แต่ต้องยังไม่ถูกตั้งข้อหา
มาได้แต่ยังไม่ต้องสู่สอบสวน
ยังไม่ต้องถูกสอบสวนซึ่งถ้ายังไม่ได้สอบสวน
ก็จะยังไม่มีการตั้งข้อหาเข้าใจถูกใช่ไหมครับ
เพราะว่าในในคำสัมภาษณ์ของผู้การเนี่ยเขาบอกเลยว่า
ฝนรับสารภาพว่าพาน้องตาแงไปเล่นน้ำน้องตกน้ำ
น้องตัวหนักช่วยน้องไม่ได้น้องตายแล้ว
อย่างนี้เนี่ยคุณให้การคือคุณสอบเขาแล้วอะ

คุยกับนักข่าวคุยกับคุณจอมขวัญเนี่ย
ยังลมเพลลมพัดอยู่เลยไม่รู้อะไรเลยอะ ฝนฝน
คนพม่ารู้จักไหม ไม่รู้อ่า ไม่รู้ ตั้งไงตั้งไงตัวน้อยๆตัวน้อยๆเด็กตัวน้อย รู้จักไหม อ่าตัวน้อยๆไม่ใช่ตัวน้อยๆเขาจะไม่ตั้งไงรู้จักไหมคนพม่า ตัวน้อย
น้องไปไหม อ่าไม่เคยพาไปใช่ไหม เอาแล้วทำไมในข่าว

เคยเล่นกับน้องต้องเรียกชื่อ
ฝนเล่นกับกับน้องตังแงยังเคยเล่นน้องตังแงไหม

ไม่เล่น รู้จักไหมรู้จักไหม น้องตาแง ทำไมไม่เล่น ไม่รู้

ขออนุญาตนะคะขอลองนะคะ
เคยไปพาน้องไปเล่นน้ำไหมลูก

ไม่ไปเคยพาน้องขี่จักรยานไหม

จากหืม ยังไงแม่จักรยานหล่น
คือมันคนละเรื่องอะตอบคนละภาษาไง

ฝนรู้จักคุณหมอไหม
คุณหมอชื่ออะไรที่เราไปเจอหมอมา

ล้อเล่นมันลื่นใช่ไหมลูก
มันลื่น มันลื่นอุ้ยมันรำคาญ
ทีนี้ค่ะทีนี้ที่ที่เราคุยกับทางตำรวจ
มาเนี่ยอืมเอางี้นะคะคือกำลังจะบอกว่ามันดิฉันลำบากใจ
เพราะว่าทางตำรวจไม่ได้ให้สัมภาษณ์เอง ก็ผมอยากให้ออกมาไง ไม่ออกมา รายละเอียดเราจะไม่ทราบที่ตำรวจท
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ตำรวจมามาหาฝน

จะมาที่กรุงเทพมาที่สถาบันที่เจอหมอเนี่ยนะคะ

ว่าฝนไปกับใครไปกี่วันถามอะไรยังไงบ้าง

เพราะว่าเข้าออกไปเนี่ยทางบ้านก็ไม่รู้เรื่อง
มารู้ตอนที่ว่าตอนตอนเย็นเนี่ยแหละ
ตอนที่ตำรวจมาหาฝนนี่ไม่มีใครอยู่กับฝนเหรอ?
ฝนพาตำรวจมาสี่คนที่บ้านตอนเย็น
นั่นคือวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเอาผลไปครึ่งวันก่อน
ไปครึ่งวัน แล้วตอนเย็นก็กลับมา แล้วตอนเย็นก็

เอาไปทำอะไรไม่รู้อะ แล้วก็ไม่ได้บอกเขาด้วย วันที่ว่าใบ
แล้วลองถามเขาไหมคะวันนั้นเลยลองถามเขาไหม

ตำรวจ เขาไม่รู้เรื่องหรอก ไม่รู้เรื่อง เขาไม่รู้เรื่อง

แต่เขารู้ว่าคือแบบใครใส่ชุดยังไง
เรียกตำรวจเขารู้ใช่ไหมคะไม่ไม่รู้อะ

แต่เห็นแต่เห็นบอกคราวที่แล้วที่ข้อมูลออกมา
ที่บอกว่าจริงก็ไปบีบไปนวด

เขารู้นะแต่เขาไม่รู้ชื่อ

เรียกโรงพัก รู้ จ้ะ
ฝนเคยเคยไปโรงพักไหมลูก

รู้

หายหาย

ไป ขึ้นรถ

น้องอยู่ไหนอะ รู้ไหม

คลองใหญ่ คลองใหญ่

อันนี้ในทางกลับกันนะคะ

อะไรแบบนี้อันนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าคะ

ย้ำย้ำซ้ำ อย่าหาอย่าหาว่าไม่เชื่อกันนะคะ

เหมือนกับพูดกลับไปกลับมาแบบเหมือนกับไม่ได้

ฟังได้ครับเพราะว่าคนที่สัมผัส

ในเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเขากลับมาพูดในปัจจุบัน

เรียนสรุป เรียนเข้าใจถูกไหมทนายอนัญชัยว่า
คือคนคนที่อยู่ในภาวะแบบนี้เนี่ย
เขาอาจจะมีบางเรื่องที่นานแค่ไหนเขาก็จำได้และยังพูดได้
ในขณะเดียวกันบางอย่างที่เพิ่งจะเกิดขึ้นถ้าให้เขาเล่าอีก

เอาตกลงว่าแบบเขาจำได้หรือจำไม่ได้เขารู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่อง
มันย้อนแย้งกันนะ ก็ก็เขาใช้ไม่
เขาเป็นคนพิการคือเขาเรียกคนปัญญาอ่อนมาแต่กำเนิดนะครับ
คือสติปัญญาเขาบกพร่องมาแต่กำเนิดนะครับ

ทนายอนัญชัยคือไปร้องกองปราบใช่ไหม
แล้วก็พูดถึงตำรวจสิบสองนาย ครับ
วิธีการจับเขาวิธีการดำเนินคดีกับเขา
คือตกลงเรื่องนี้ฝนออกมาแล้วก็ยังไม่จบ

นักกฎหมาย ผมเป็นนักกฎหมายมา

คุณผู้ชมคะด้วยเวลาตอนท้าย

ตามข่าวคือไม่จบเรื่องนี้ไม่จบ

ไม่จบครับ เพราะผมเสนอเรื่องไปที่ปปชแล้วไง เพราะอะไรคะ

เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่า ผมไปแจ้งที่กองปราบ
แล้วคิดว่ากองปราบเนี่ยจะส่งไปปปชปรากฏว่า
ปปปนี่นะครับ มารับเรื่องเองเลย
แล้วก็หลังจากกองปราบสอบสวนเสร็จเนี่ยนะครับ
ปปเนี่ยก็เชิญพ่อเนี่ยไปที่ศูนย์ราชการเลยไปสอบสวนต่อ
ที่คุณพ่อไม่ได้มารายการเพราะว่า ไปให้ ข้อมูล ใช่ครับ ลูกน้องลูกน้องผมเป็นอีกคนนึงเนี่ย
เป็นเป็นคนทำเรื่องเพราะกับผมเขาจะรู้เรื่องเขาก็เลยไปพาพ่อไป
ไปสอบแล้วก็ปปเนี่ยก็ส่งไปปปช.
คือตอนนี้ พอเรื่องถึงปปชแล้วครับ
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับผมแล้วล่ะครับคุณก็ไปว่าเองแล้วกันหลักฐานผมส่งเกลี้ยงกันแล้ว
คุณก็ไปว่ากันแล้วกันว่า เอาง่ายๆเลยว่าฝนเป็นคนสติไม่ดีเนี่ย
คุณมีจัญญาบันที่จะสอบเขาเลยหรือ แล้วก็คุณเอาคำให้การเขามาตั้งเป็นข้อกล่าวหาได้หรือ
ในขณะที่สถาบันกรยาเนี่ยเขายังไม่รับรองสติปัญญาของฝนเลย
ตั้งห้าหน่วยงานนะครับ หาวิชาชีพเนี่ย
แล้วคุณแค่แพทย์คนเดียวเนี่ยมาลงความเห็นว่าฝนเนี่ยเชื่อถือได้
แพทย์สถาบันเขายังไม่เชื่อถือเลย
และอย่างนี้นะครับที่คุณบอกว่าถูกต้อง
ที่ทนายนัญชัยจะเหมือนกับเขาเรียกว่าฟ้องกลับเหรอคะ?
ไม่ได้ฟ้องกลับครับ ผมผมบอกว่าให้ให้ตรวจสอบการทำงานของตำรวจนะครับ
ว่าการที่เขาเนี่ยมาแจ้งข้อกล่าวหาคนที่พิการทางสติปัญญาเนี่ย
โดยที่เขาไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดีนะครับ
แล้วก็มีประจักษ์พยาน ถึงแปดปากคุณกลับไม่เชื่อ
คุณกลับมาเชื่อคำให้การของผลซึ่งคุณมีอยู่แค่ปากเดียว
แต่คุณไม่เชื่อประจักษ์พยาน คุณบอกว่า ไม่ฝนไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวทั้งวัน
คุณบ้าไปหรือเปล่าเนี่ยคุณพูดแค่นี้คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ก็พระเขาบอกไงว่าวันนั้นเนี่ยพอตีกองเพลเสร็จ
เขาก็เลี้ยงพระตอนเพลเพลก็คือช่วงสิบโมงถึงเที่ยงนี่แหละครับ
เขาเลี้ยงกินก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าวันนั้นวันเขาถูกหวยกันตั้งแต่สิบหกแล้ว
เขาก็จำฝนได้ชาวบ้านจำได้คุณไม่เชื่อประจักษ์พยานแล้วคุณจะไปเชื่อใคร
คุณไปเชื่อคำพูดของฝนก็คุณให้สัมภาษณ์เองอะ
ว่าผลพูดแบบนี้แบบนี้แพทย์รับรองอย่างนี้อย่างนี้
แล้วก็ผลรับสารภาพไปดูสิครับ คุณให้สัมภาษณ์เอง
และขนาดว่าวันนี้คุณจอมขวัญยังคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลย
ถามไปไหนมาเขาบอกสามวาสองศอกอย่างเงี้ยไปรู้เรื่องได้ไง
ดุไหมคนนี้ดุไหม
เสียงดังใช่ไหม ชื่ออะไรนะ คนนี้ชื่ออะไรนะ

น้ำส้มมีตังค์ซื้อยัง

ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกขอดูขอดูไม่เอา อ่า

หยิบมาหยิบมาหยิบเอามาหยิบมา อ่า อ๋อ
บอกให้พี่ขวัญดูซิว่าไอ้ไอ้นี้มันเท่าไหร่อะอะดู

หน่อยอะหยิบมาหยิบมาหยิบมาเลยหยิบ
มาเลย หยิบมาหยิบมาเอาหยิบมา

เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่

งั้นขอห้าบาท

คือเรียนได้ถามทางทนายนะคะ
แล้วก็ถามคุณแม่แล้วก็พี่สาวแล้วนะคะ

ซึ่งทุกท่านก็บอกว่าก็คือคุยเล่นกับเขาแบบนี้แหละ
คุณผู้ชมค่ะอันนี้คือในส่วนของคดีซึ่ง
ถ้าถามตรงนี้เนี่ยก็อาจจะโล่งอกสำหรับคนนอก

ทะเบียนประวัติอาชญากรอยู่ในกองทะเบียนประวัตินะครับ

ผมต้องการให้ลบทะเบียนประวัติอาชญากรของฝน

มีชีวิตที่เป็นอาชญากรไปจนตลอดชีวิต

เพราะว่า ขั้นตอนต่อไปก็คือสตชครับ
ที่จะต้องรับผิดละเมิดนะครับละเมิด
คุณผู้ชมคะในส่วนของการจัดรายการวันนี้
จริงแล้วอยากให้ทางตำรวจได้ชี้แจงด้วยนะคะ
แต่ว่าท่านขออนุญาตให้เป็นข้อมูลกับทางทีมงาน
แทนที่จะมีการให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์
ไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นอีกคดีหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวว่ากันต่อว่าขั้นตอนต่อไปในฝั่งของครอบครัวจะทำอย่างไรนะคะ
หมดเวลาของรายการกลับบ้านแล้วนะ